คุณผู้ชมค่ะทีนี้ไปดูที่จังหวัดชนบุรีกันหน่อยค่ะ

มีเหตุวัยรุ่นดวนปืนกันหน้าผับนะคะ
โดยที่ไม่สนใจว่าจะมีใครโดนลูกหลง

บางคนเนี่ยต้องหลบหนีตายนะคะ
ก็ไม่รู้ว่ากระสุนจะเป็นกระสุนลูกหลง
โดนชาวบ้านที่เขาไม่รู้อีโน่อีเหน่หรือเปล่านะคะ
เนี่ยดวนปืนกันสักประมาณเกือบช่วงตี๒
หน้าผับชื่อดังกลางเมืองชนบุรีค่ะ
คู่กรณีสองฝ่ายสาดกระสุนใส่กัน
ชาวบ้านบอกว่านับไปนับมาสักประมาณราวยี่สิบนัด

รัวขนาดนั้นนึกว่าประทัดเนี่ยนะคะ
เกรงกลัวกฎหมายแล้วก็ไม่กลัวว่าจะมีใครโดนลูกหลง

ตำรวจโรงพักเมืองชนบุรีไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุเนี่ย
คุณผู้ชมดูนะคะพบกองเลือดนองเป็นทางยาวเลยค่ะ
ใกล้กันไปพบรองเท้าผู้หญิงตกอยู่หนึ่งคู่
ปลอกกระสุนปืนขนาดทั้งเก้ามมทั้งสิบเอ็ดมม.
ตกเกลือนกว่าสักสิบปลอก
ตำรวจเก็บสิ่งเหล่านี้ไว้เป็นหลักฐาน
นอกจากนี้ค่ะไปตรวจสอบเพิ่มเติม
พบรถเก๋งแล้วก็ประตูเหล็กหน้าบ้าน
ใกล้ตรงสถานบันเทิงเนี่ยนะคะ
ถูกกระสุนปืนนี่ไงนี่ไงรถเก๋งค่ะ
ถูกกระสุนปืนทะลุได้รับความเสียหายแบบนี้ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าความเสียหายมันจะมีมากกว่านี้หรือเปล่า

คนแรกชื่อว่านายฉัดชัยหรืออ้ำพินโยอายุ สามสิบสอง ปี
คนนี้ถูกยิงเข้าที่หัวเข่าซ้ายหนึ่งนัดตาตุ่มขวาหนึ่งนัดนะคะ
ส่วนคนที่สองเนี่ยตามรายงานข่าวคือบาดเจ็บสาหัสนะคะ
นางสาวรุจิราสิริวราวาสอายุสามสิบปี
คนนี้ถูกยิงเข้าที่หน้าอกค่ะ

ส่วนคนที่สามนายพรเมธาสุริยนต์อายุสามสิบเอ็ดปี

ส่วนคนที่สี่เนี่ยเป็นผู้ชายไม่ทราบชื่อนะคะ

ทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลชนบุรีแล้วก็โรงพยาบาลเอกชนหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วที่สำคัญคุณผู้ชมโฟกัสที่หน้าห้องฉุกเฉินของทั้งสองโรงพยาบาลค่ะ
มีผู้ชายชะกันเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นเพื่อนของคนเจ็บนั่น

ที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ กลัวมากค่ะนะคะทีนี้กลัวเหลือเกินในแบบนี้
สาเหตุตอนนี้ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการสอบปากคำคนที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็คน
ทั้งหมดเบื้องต้นสาเหตุเนี่ยตั้งไว้สองประเด็น
ประเด็นแรกก็คือเรื่องของการหักหลัง

หรือเรื่องที่สองอาจจะเป็นเรื่องของการเขม่นกันในผับ
เรื่องของการแย่งผู้หญิงแล้วท้าทายออกมาดวนปืนกันหน้าผับ
แบบที่ว่าชนิดที่ว่าเอาให้ตายกันไปข้างหนึ่ง
ตอนนี้ตำรวจกำลังขอภาพจากกล้องวงจรปิดในสถานบันเทิง
แล้วก็ตรงบริเวณจุดเกิดเหตุนะคะ
เพื่อนำตัวทั้งสองฝ่ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ